มีคำยืนยันจากผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าการปลดล็อกสารสกัดจากกัญชาและกัญชงตามประกาศกระทรวงไม่มีวาระซ่อนเร้น
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับในทุนหรือภาคอุตสาหกรรมตามที่มีผู้ที่กังวลนะครับ

ประกาศกระทรวงสาธารณสุขให้ปลดล็อกกัญชงและกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดประเภท ห้า
ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ถูกหยิบยกมาเป็นข้อกังวลของแอดคาราบาวว่าอาจมีเนื้อหาที่เอื้อประโยชน์ให้กลุ่มนายทุน
ไม่ใช่สนับสนุนให้เป็นยารักษาโรคเหมือนที่ประชาชนเข้าใจ
ว่าประกาศฉบับนี้ถูกเสนอตรงมาจากกรรมการวัตถุอันตรายว่าเป็นเรื่องทางเทคนิค
เสมือนถูกวางยาให้ลงนามอนุมัติทำให้รัฐมนตรีเกิดข้อกังวลหาทางแก้ไข

เพื่อรับฟังข้อโต้แย้งจากสังคม
เรื่องนี้ถูกปฏิเสธทันควันจากนายอนุทิน
ไม่ได้ถูกวางยาหรือมีการล็อกสเปคสอดไส้
อยู่ในประกาศปลดล็อกกัญชงและกัญชา

ได้จัดการปัญหาและความเข้าใจผิดทั้งหมดแล้ว
โดยเชื่อว่าประกาศฉบับนี้มีผลดีมากกว่าผลเสีย
ประกาศฉบับนี้เป็นการ

เกษตรกรไทยผู้ประกอบการในประเทศไทย
ไม่ไม่ได้เป็นการเอื้อใครๆเลยนะครับ
แต่ว่าเป็นการที่จะ คุ้มครอง
แล้วก็ควบคุมให้
สารสกัดที่ออกมาจากกัญชง

มี ส่วนที่ดี มากกว่าส่วนที่ไม่ดี
เช่นเดียวกับประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมด้วยเลขาธิการอย.ตั้งโต๊ะแถลง

ยืนยันว่าไม่มีวาระซ่อนเร้นในประกาศฉบับนี้
แต่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในประเทศ
ทั้งการผลิตยาสมุนไพรอาหารรวมถึงเครื่องสำอาง
ด้วยการสกัดสารจากกัญชาและกัญชง
พร้อมกำหนดให้ ห้า ปีแรกต้องผลิตภายในประเทศเท่านั้น

ปิดทางข้อกังวลเรื่องการล็อกสเปคให้ภาคอุตสาหกรรม
เพื่อได้ยืนยันในการตรวจต่อไป
ไม่ได้เป็นใช้ในการอุตสาหกรรมโดยทั่วไป
เช่นอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เท่านั้น

อันอื่นนี่ก็คือนำมาเพื่อใช้ทางอุตสาหกรรม แล้วก็ใช้ในทางการแพทย์หรือใช้ในสิ่งที่สมควรนะฮะที่เราจะมีโอกาสก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ ในเรื่องสาร ซี บี ดี Cannabidiol ซึ่งก็คือ ซี บี ดี อะครับ ซึ่งไม่ออก

ในตอนแรกเราเป็นห่วงมากนะครับว่า

นอกจากซื้อเครื่องขนาดใหญ่มูลค่าหลายสิบล้าน

ท่านเลขาอยและท่านประหลัดได้ยืนยันว่า
หมายถึงเฉพาะใช้ในห้องแล็บเท่านั้น
แต่ผมจะขออนุญาตเพิ่มเติมว่า

ช่วยทำให้เขียนข้อความนี้ให้ชัด

ไม่เช่นนั้นแล้วในอนาคต
ไม่รู้ว่าการตีความในท้ายสุดจะเป็นยังไง
ถ้าท่านได้เขียนว่าใช้เฉพาะในห้องแล็บ

พวกผมก็ไม่ขัดข้อง

จะถูกปรับแก้เป็นกฎกระทรวงแล้ว
รอคิวเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ

เพื่อฟังเสียงประชาชนอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน